มาดูเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่ชอบนวดแผนโบราณ
นวดเนี่ยมันไม่ได้อันตรายหรอกค่ะแต่ว่าบางคนเนี่ยต้องระวัง
คนมีโรคประจำตัวหรือว่าคนมีอาการบาดเจ็บ
ต้องระมัดระวังนะคะมีผู้ชายคนนึงค่ะ
เขาไปนวดเป็นนวดไทยนี่แหละนวดแผนโบราณ
ที่ร้านนวดแห่งหนึ่งนะคะที่พัทยาจังหวัดชนบุรี
นวดเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ดีเขาหายใจไม่ออก
นี่คือเป็นภาพแบบบรรยากาศหลังจากที่เขานวดเสร็จแล้วเขาเริ่มมีอาการ
เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้แบบเต็มกันก่อนนะคะ

นาทีชีวิตคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้เขาอายุประมาณสามสิบห้าปีค่ะ
เขาไปใช้บริการนวดแผนไทยที่ร้านนวดแห่งหนึ่งที่พัทยาจังหวัดชนบุรีนะคะ
อยู่เกิดอาการแบบนี้ค่ะเขาแน่นหน้าอก

คนในร้านนวดก็มาช่วยกันนะคะช่วยประคองช่วยบีบนวดมือนวดเท้า
ช่วยพัดกันแบบนี้ค่ะแต่ผู้ชายคนนี้ก็ร้องโอดโอยท่ามกลางญาติญาติก็นั่งร้องไห้ด้วยความตกใจ
คืออาการไม่ดีขึ้นเลยคุณผู้ชมคะเขาเริ่มแย่จนต้องปั๊มหัวใจ

รอเจ้าหน้าที่เป็นชั่วโมงนะคะรถโรงพยาบาลบางประกอบพัทยาก็มารับตัวไป
สัญญาณชีพเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมพอเจ้าหน้าที่มารับตัวไป
แต่หลังจากนั้นมันกลับไปแย่อีกอะค่ะ ครับ
ก็แย่ลงเรื่อยแย่ลงเรื่อยสุดท้ายเสียชีวิตเลยนะคะ

พัฒนภาอุดหนุนเขาโพสต์เอาไว้
เขาบอกว่าตั้งใจอยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ชอบนวด
ไม่คาดคิดว่าการที่เพื่อนของเธอไปนวดในวันนั้น
จะเป็นการจบชีวิตโดยไม่คาดฝัน
ผู้โพสต์เขาก็เล่าถึงเหตุการณ์นี้นะคะว่า
เสียชีวิตเกิดจากลิ่มเลือดไปอุดตันตรงขั้วปอดทั้งสองข้างจนหายใจไม่ออกค่ะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นเพื่อนของคนที่โพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
เขามีอาการบาดเจ็บจากการเตะฟุตบอลก่อนหน้านี้

แล้ววันที่ไปนวดร้านนวดไม่ได้ซักประวัติอย่างละเอียดค่ะ
พอนวดแล้วก็ไปกดตรงจุดที่เคยบาดเจ็บ
ริ่มเลือดที่เกาะตัวอยู่เกิดการกระตุ้น
แล้วก็วิ่งเข้าสู่เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงปอด
จนเกิดอาการอุดตันหายใจไม่ออก
แล้วสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
สาเหตุของเพื่อนที่เสียชีวิตก็คือริ่มเลือดที่อยู่ในหลอดเลือด
ริ่มเลือดนะคะริ่มเลือดก็จะเป็นลักษณะ
คือไม่ใช่น้ำเลือดอะเป็นอาจจะเป็นเหมือนลักษณะเป็นก้อนก้อนเลือด นะคะ อ่า
ที่อยู่ในหลอดเลือดแล้วไปอุดตันคั่วปอด
ลิ่มเลือดเกิดจากอะไร ลิ่มเลือดเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ
ในกรณีของเพื่อนเนี่ยคือมีอาการบาดเจ็บพกช้ำอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดการพกช้ำ ก็จะมีริ่มเลือดไปอยู่ที่หลอดเลือด
ไปอยู่ที่เป็นเส้นเลือดเป็นหลอดเลือดของแต่ละเส้น
ที่จะไปเลี้ยงในส่วนต่างๆของร่างกาย
คุณหมออธิบายว่าแบบนี้นะคะ ก็คือหนึ่งถ้าลิ่มเลือดไปอยู่ในหลอดเลือดหลอดใด
ก็คือเป็นเส้นเลือดของเส้นเส้นที่ไปเลี้ยงสมมุติไปเลี้ยงหัวใจ
ถ้าริ่มเลือดนี้หลุดหลุดออกไปแล้วก็วิ่งไปตามหลอดเลือด
คือเส้นเลือดเส้นนั้นนะคะถ้าไปอุดตันตรงหัวใจ
ก็ทำให้หัวใจเกิดอะไรคะ ก็ไม่มีเลือดไปเลี้ยงที่หัวใจใช่ไหมคะ
เพื่อนน้านี่บาดเจ็บอยู่แล้วบาดเจ็บเพราะฉะนั้นคือริ่มเลือดมันเกิดขึ้นอยู่ก่อนแล้ว
อยู่ก่อนแล้วนะคะอยู่ก่อนแล้วมันไม่ได้เกิดตอนที่เขาไปนวดนะ
แต่ว่าคือมันอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนจากการที่เขาเกิดอุบัติเหตุ
หรือมีรอยฟกช้ำดำเขียว นะคะ แล้วไปถูกกระตุ้น ไปถูกกระตุ้นโดยการนวด
เข้าใจไหมคะไปถูกกระตุ้นโดยการนวดนะไปถูกกระตุ้นโดยการนวดเนี่ย
คือหมอเนี่ย ไปนวด ตรงที่มีริ่มเลือดแล้วมันก็หลุดมันก็วิ่งไปตามเส้นเลือด
แล้วก็ไปอุดตัน ปอดทั้งสองข้างขั้วปอดทั้งสองข้าง
ทำให้หายใจไม่ออกนั่นคือสาเหตุของการเสียชีวิต อืม
เนี่ยค่ะก็เธอก็เลยบอกเพิ่มเติมนะคะว่าใครที่จะไปนวดเนี่ยนะทุกครั้งเลยนะคะ
ต้องรู้ตัวก่อนว่าตัวเองมีอาการป่วยหรือบาดเจ็บตรงไหนมาก่อนหรือเปล่า
และต้องบอกหมอนวดอย่างละเอียดทุกครั้งนะคะ หมอนวดหรือร้านนวดเองก็เช่นกันค่ะ
ซักประวัติลูกค้าให้ละเอียดถี่ถ้วน อย่ามองแค่รายรับที่จะได้มา
ควรมองถึงบริการที่ดีและสำคัญที่สุดก็คือเป็นบริการที่ต้องปลอดภัยด้วยนะคะ
หมอนวดควรจะมีการซักประวัติอย่างถี่ถ้วน ไม่ใช่เห็นแก่ตัวและเอาแต่เงิน
ในกรณีแบบนี้เพื่อนเดินเข้าไปในสภาวะที่ไม่ปกติอยู่แล้วคือขากระเพกกระเพก
คุณรู้อยู่แล้วเขามีอาการบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นการนวดไม่ควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่แรก
นี่คือเรื่องสำคัญ ถ้าจรรยาบรรณของหมอนวดไม่มี อุบัติเหตุ
หรือเรื่องราวที่น่าเศร้าใจก็จะเกิดขึ้นอย่างกรณีของเพื่อนนะนี่เอง
คือฟังแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นความรู้ใหม่นะสำหรับท่านที่ นิยมการนวดแผนโบราณนวดแผนไทยเนี่ย
คือบางครั้งเรามีอาการฟกช้ำอาการเคล็ด เราจะไปเจอหมอนวดไทยบางคน
บอกว่าอ๋อเดี๋ยวต้องแก้ได้ ยิ่งต้องไปนวดยิ่งต้องไปขยี้ให้มันหายฟกช้ำหายปวดหายเมื่อย
ต้องจับเส้นตรงนั้นต้องคลึงตรงนี้ แต่ว่ากรณีของผู้ที่เสียชีวิตท่านนี้เนี่ย ค่ะ
มีอาการฟกช้ำเลือดมันเป็นริ่มมันเป็นเลือดลักษณะแข็งตัวอยู่
พอนวดปุ๊บกระตุ้นไอ้ตัวริ่มเลือดเนี่ยมันวิ่งเข้าเส้นเลือดเลย
ก็เลยไปอุดตันหายใจไม่ออกแต่จริงแล้วอันนี้ฉันไปนวดบ่อยนวดแผนไทยเนี่ยนะ
ร้านที่ได้มาตรฐานเนี่ยเขาจะให้เรากรอกข้อมูลทำประวัติเลยก่อนนวดนะคะ
บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเจ็บตรงไหนมาก่อนไหมตรงไหนต้องระวังเป็นพิเศษไหม
เขาจะถามนะเขาจะถามอย่างละเอียดนะคะแล้วเราต้องแจ้งหมอนวดทุกครั้งด้วยแต่
ฟังจากเพื่อนของเขาเนี่ย บอกว่า ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือกระเพลกมาเลยอะ อันนี้ต้องยอมรับนะว่าร้านนวดโดยทั่วๆไปที่เราเจอโดยทั่วๆไปเนี่ยเขาเจ็บมาก่อนค่ะ
พอเห็นผู้ที่มีลักษณะอาการแบบนี้ส่วนมากก็จะนวดให้
บอกว่าไอ้เคล็ดขัดยอกฟกช้ำอะไรพวกนี้เนี่ยแก้ได้
เดี๋ยวแก้ตามอาการแก้ตามจุดแก้อะไรก็ว่ากันไปเนี่ย
ซึ่งความจริงแล้วคุณควรจะบอกเขาว่าไม่นวด
หรือว่าจุดนี้เรานวดให้ไม่ได้นะถ้าเป็นตรงขางั้นเรานวดแขนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ดังนั้นคืออย่างที่บอกค่ะต้องได้มาตรฐานจริง
ทั้งร้านนวดทั้งหมอนวดนะคะเพราะว่าบางทีมันอาจจะเกิดอันตรายแบบนี้ล่ะค่ะ ครับ
ดังนั้นเนี่ยใครที่จะไปนวดต้องบอกเลยนะคะว่า
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถนวดไทยนวดแผนโบราณได้นะคะ
กรมการแพทย์แผนไทยการแพทย์ทางเลือกเขาบอกว่ามีห้าข้อที่ต้องระมัดระวังในการนวดนะคะ ครับ
สตรีมีคันไม่ควรนวดเด็ดขาด
คนที่เพิ่งกินอิ่มใหม่อะค่ะเพิ่งกินอิ่มปุ๊บไปนวดเลยเนี่ยไม่ได้
อย่างน้อยต้องครึ่งชั่วโมงนะคะ
สภาวะข้อต่อหลวมกระดูกพรุนกระดูกบาง
ใครที่ใส่อวัยวะเทียมหลังผ่าตัดกระดูก
คนที่มีโรคประจำตัวค่ะโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูง
อันนี้คือห้าข้อสำคัญถ้าคุณเป็นลักษณะนี้ห้าข้อนี้อย่าเพิ่งไปนวดนะคะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะที่ผมว่าอันนี้ต้องเรียนรู้และศึกษานะ
เป็นกรณีศึกษาไปเลยนะเห็นคลิปเมื่อสักครู่ไหม อืม
พอเขามีอาการลักษณะแบบนั่งอยู่แล้วคนมารุมเต็มเลย
แล้วจะมีภาพที่มีคนเข้าไปช่วยตรงปั๊มหัวใจ
ซึ่งเราก็คือผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นวิธีการที่ถูกต้องหรือไม่อย่างไร
เพราะว่าในคลิปคือเป็นการใช้ข้อศอกลักษณะแบบนี้ค่ะ
แล้วคนที่เข้าไปบีบไปนวดแล้วถ้าเขามีอาการลักษณะแบบนี้เนี่ย
เราควรจะทำกับเขายังไง ที่ว่าแจ้งหมอแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่แล้ว

คือแจ้งแล้วแล้วเป็นชั่วโมงถึงมาถึง
ถ้าตามหลักของการแพทย์ฉุกเฉินผมว่ามันนานมาก
หรือว่าไม่ ได้แจ้ง เออ หรือว่าไม่ได้แจ้งไงเราพา ไปส่งเลยทันทีได้ไหมอย่างเงี้ยอืม
คือพอเกิดเหตุแล้วช่วยกันก่อนช่วยกันก่อนโดยไม่ได้แจ้ง
เพิ่งมาแจ้งตอนหลังแล้วมานับเวลาตั้งแต่เป็นเนี่ย
เป็นชั่วโมงหรือเปล่าเพราะว่าแพทย์เขาจะมา
เจ้าหน้าที่เขาจะมาถึงช้าขนาดนั้นเหรอเป็นชั่วโมงใช่ไหม
ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำคัญสำหรับเรื่องของการนวดนะคะ